คุณผู้ชมมาดูความโอละเวงของความสัมพันธ์ของคู่นี้กัน
แม่คุณผู้ชมตามผมไปนะแม่เนี่ยนะมีลูกสาว
ไปร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าลูกสาวเนี่ยไปมีแฟนเป็นผู้ชายใช่ไหม
แต่ว่าไอ้เมียเก่าของแฟนเนี่ยตามมาราวีลูกสาวแม่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ด่ากันลั่นซอยเลยทีเดียวลองดูคลิปครับ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้นี่โพสต์เอาไว้ครับ ในคลิปจะเห็นว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิงอีกคนอยู่บนรถซาเล้ง
แล้วตะโกนด่าทอกันหยาบคล้ายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กรกฎาคม
ที่ผ่านมาสักห้าโมงเย็นได้หลังเกิดเหตุฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
เอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจนะครับแล้วตอนนี้คดีไม่มีความคืบหน้า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพบกับผู้เสียหายที่โดนทำร้ายร่างกาย
เอาเป็นว่าชื่อเอแล้วกันนะนะคุณเออายุยี่สิบปีเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยมาบอกกับฉัน ว่าเลิกกับเมียแล้ว
ก็เลยตัดสินใจคบหาดูใจกันวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
แฟนของเธอที่คบหากันไปรับลูกแล้วก็มาส่งเธอที่บ้าน
พอตกเย็นเอ้าทำไมฝ่ายชายไปง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยาล่ะ
หลังจากนั้นอดีตภรรยาก็ต่อสายโทรมาด่าไฟแลบเลย
แล้วมีการนัดกันบอกว่าเดี๋ยวจะมาเคลียร์เดี๋ยวจะมาเคลียร์ที่บ้าน
จากนั้นคู่กรณียกพวกมาที่บ้านเลยครับเริ่มด้วยการคว่างรองเท้าก่อนเข้ามาในบ้าน
เธอก็เลยคว่างกลับหลังจากนั้นคู่กรณียกพวกเขาบอกมาเป็นสิบนะ
เขาบอกมาเป็นสิบเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย
ตอนเกิดเหตุแม่ของเธอบอกอีกฝั่งบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
คู่กรณีตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าก็แค่เสียค่าปรับนั่น
หลังเกิดเหตุนะครับเธอก็ขอเลิกกับฝ่ายชายอย่างเด็ดขาด
ถึงแม้ว่าจะส่งข้อความมาขอคืนดีก็ตาม
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีครับเอาลองฟังเสียงดูครับ ไปตะโกนด่าข้างหน้าเขาก็เอารองเท้าขว้างมา แต่หนูก็ขว้างรองเท้าหนูกลับไป แต่ทีนี้เขาก็มายืนด่าหนูตรงรถสำล้อตรงนี้แล้วเขาก็เข้ามารุมเลย ใช่ค่ะ ผู้ชายประมาณ สามคนผู้หญิงประมาณหกเจ็ดคนประมาณ อืมอืม อืมก็พาพวกมารุมเลย มีกี่คนที่ว่า เข้ามา
รถอะไร รถรถเก่งกับรถกระบะ มาเอาเรื่องเลย
ใช่ค่ะแล้วแม่บอกเออเดี๋ยวไปแจ้งความอะไรอย่างนี้เขาบอกก็แค่เสียค่าปรับ